ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน
บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด

ทรงสังคีตสนอโสดอุโคดคาน ชำแรกวานหวานเศร้า
เนา สมัย สรานรถสเริงรำทำนองใจ
กล่อมพระไทยเกริกฟ้า กองสา กร รำเพยพรมลมหนาว
เย้ายามเย็น แสงเทียนเล่นลอแสงเดือนเลือนสายฝน
หวานความรัก หวานหทัยไกลกังวล
ครา ต้องมน
ขีดสวรรค์ ราชัน ไทย
จุดเทียนบวงสรวง ปวงเทพเจ้า
สวดมนต์คำเช้า ถึงคราวระทมทน
โอ้ชีวิตหนอ ล้วนรอความตายทุกคน
หลีกไปไม่พ้น ทุกทนอาทรร้อนใจ ต่างคนเกิดแล้ว
ตายไป ชดใช้เวรกรรมจากจร
นิจจังสังขารนั้นไม่เที่ยงเสี่ยงบุญกรรม
ทุกคนเคยทำกรรมไว้ก่อน
เชิญปวงเทวดาข้าไหว้วอน
ขอพรคุ้มไปชีวิตหน้า
ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา
นี้ปวงโรคาที่เบียดเบียนแสงแววชีวาเปรียบแสง
ทุกเรามารับทุกน้ำโรงมะพูด
ทุกคนฆาตใหม่
วิทยาลัยกรสการคิดสมัคร
คราวเกิดรัวมากกว่านี่
ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน
ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่
เคยทำบุญทำคุณปางก่อนใด

บุญคุ้มไปชีวิตหน้า
ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา
แสงเทียนบูชาจะดับพัน
แสงเทียนบูชาดับหลับ ไป

สวัสดีครับไทยรัฐทีวีทีวีมหาชน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บันทึกการแสดง
บทเพลงพระราชนิพลในดวงใจนิรันดิ์

รับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการนะครับ

บทเพลงพระราชนิพลที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้
คือบทเพลงพระราชนิพลแสงเทียน

ขณะที่พระองค์มีพระชนมพรรษาเพียง สิบแปด พรรษานะครับ

และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
พระเจ้าวรวงเธอพระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญสิริ
ทรงนิพนธ์คำร้องภาษาไทยถวายครับ
ในวันนี้ทุกท่านจะได้ร่วมดื่มดำ
และประทับใจไปกับบทเพลงพระราชนิพลของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ซึ่งบรรเลงโดยชมรมดนตรีสากลสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย

ในบรรยากาศและสถานที่ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน
นั่นก็คือ หอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
สถานที่ที่พระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนินมาทรงดนตรี
ร่วมกับวงลายครามวงดนตรีส่วนพระองค์นะครับ
หลายโอกาสเป็นประจำณที่แห่งนี้
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
แก่คณาจารย์ นิสิต บุคลากร และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ

อัจฉริยภาพด้านการดนตรีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่สายตาชาวไทยและทั่วโลก
พระองค์ทรงดนตรีได้หลากหลายชนิด
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป่าอย่างแซ็กโซโฟนคาลิเน็ต

รวมทั้งกีต้าและเปียโนด้วยครับ
ในวันนี้บทเพลงพระราชนิพลที่เชิญมาเพื่อบันทึกการแสดง
ได้นำมาจัดเป็นหมวดหมู่นะครับ

จากยามย่ำสนทยา

เมื่อทินกรจะลาเปลี่ยนเมฆา
ทอแสงเรืองอารามช่างงามตา
ในนภาสลับจับอัมพร
แดดร้อนร้อน
เมื่อทินกรจะลาโลกไปไกล
ยามนี้ซ้ำต้องพรากจากดวงใจ
ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา
แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน
ทุกวันคืนรื่นอุรา

เหมือนดังนภาไร้ทินกร
แดดร้อนร้อน
หากทินกรจะลาโลกไปไกล
ความรักเราคงอยู่คู่กันไป
ในหัวใจคงอยู่คู่เชย

ถึงจะทำด้วยต่อสู้ก่อ
มีทีจะมาช่วยที่ลุย
แต่ก่อนเคยคลอเคลียร์กัน
ทุกวันคืนชื่นอุรา
ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา
เหมือนดังนภาไร้ทินกร

ทุกยามที่เป็นเวลาสุดอาวรณ์
ยามไร้ความสว่างห่างทินกร
ยามรักจำจะจรจากกันไป
มีความสว่างห่างทิ้งด้วยกรทุกอย่างได้เป็นเวลาสุดอาวรดิ์
วันคล้อยมา
คำแล้วแก้วตาสุริยาเรืองรอ
นอนเสียงนอน
จงอย่าอาวรณ์นอนเถิดนะดวงตา
ฟังเสียงเพลง
แววดังวังเวงเสียงครวญครางนภา
จันทร์ฉายมา

เรอดูงามฟ้าเพลินใจ
โชคนำหนุน บุญส่งมา
งามนักหนา พักอำไพ
พระนมกร ขอพรชัย
รัตนตรัย
ปวงเทวัน
ดลบันดาล
แต่ความชื่นบานแสนสำราญนิรันดร์
อยู่ด้วย

เป็นมิ่งเป็นขวัญอย่าร้างลำไกล
สุขรักเอ่ยตื่นได้เชยชมดวงใจ
ฉันชันกีล่าพิเศษปวงเวลาไม่ได้

ยามประกายแสงทองส่อง งามเรืองผ่องนภา ประเทืองพ้องมวลชีวา ดังพรจากฟ้าเสกมา ให้
ยามประกายแสงเดือนส่อง ยามนวลผ่องฟ้าไกล ชื่นชมสมดังดวงใจ
ศพสุขสดใส หทัย บานยามคำลงโพลเพลถ่ายเทประภา
ในเมื่อยามที่ว่าต่อราตรีกาลมีแต่ความมืดมน
อับจนลวงมา เหงาปานขาดใจแท้ที่จริงนั้นยามค่ำ
นำให้รื่นฤทัย คำลงแล้วราตรีใหม่
เคลื่อนมาพาใจให้ชื่นชื่นเชย
โลกเริงสำราญปานใด หมู่มวลพันไม้ดอกใบ บาน
หมู่ดาววับวามงามตระการ
โลกเป็นสถานชื่นบานใจ
ยามค่ำลงสลัวมืดมัวแสงสี แสนเปลี่ยวในฤดีสุดที่อะไร
มีแต่ความมืดมน อับจนดวงใจ
คอยคืนไม่งามแท้ที่จริงนั้นยามค่ำ
นำอย่างเนื่องถึงยาม
ค่ำลงแล้วราตรีตาม
โลกยิ่งสุดงามสมความชื่นชม
ม
ฉันสุขใจหมายชม
อาสมทอแสงอำไพ ฉันสุขใจหมายชม
เพลินหลงพรำเพอพิรมโสมสาดส่องแสงมา
ภาคพื้นเวหาพราวพราย
เพราะกองประกายดารา
เพียงเพชรพลอยส่องฟ้าแวววับ
จับใจ เมฆน้อยลอยลมลูบหา
เหมือนเหมือนผ่องขาวละไม
ลูบล้อมนภาสดใส
นั้นพาไทยฉัน สะเทือน
โอลมเอ๋ยเชยพัดเตือนมา
มิให้อุราลืมเลือน
เพียงเสียงเธอรำพันเตือน
คำมั่นสัญญา
สมชวนฉันคำหนึ่ง
ครั้งหนึ่งกลางแสงจันทร์
เราสองพลอดเพอ
รำพัน รักมันไม่ผัน แปร
ตราฟ้าดินมวยเรา
สองดับสลายดวงแด
วิญญาณไม่ห่างแห
ลอยรักร่วมทาง
ครั้นแล้วเวรกรรมชาติไหน
ระดมกันผลักใส
เราห่างเมื่อรัก ยังไม่หม่นหมาง
รักยังสลักกลางดวงใจ
แต่ยังหวังในผลบุญนำ
ให้บาปกรรมคลาวไป
คืนพบความรักเดิมใน คืนหนึ่งวันเพ็ญ

แสงนว

ส่ง

ฟ้าไกล
งาม
แสงงามผ่องอำไพ
ยอมดวงใจ ให้คงคลั่ง
ไกล เลือน ชมแล้วชมเล่า
เฝ้าชะแง แลดู
เพลินพิศเพลินอยู่ ไม่รู้
ลืมเลือนเดือน
แสงเดือนผ่องวันเพ็ญ
แสงจันทร์เพ็ญ
เด่นงามใดจะเหมื
ชมงามเทียบเปรียบเดือนแสงงาม

ปาดาดาดาดาปาดาดาปาดาดาปาดาดาดาปาดาดาปาดาดาปาดาดาดา
ด
ปะดะปะดะปะดะปะดะปะดะปะดะ
ให้คงคลั่งไคล้ เดือน

เบาชะแก แลดู
เพลินพิศเพลินอยู่
ไม่รู้ลืมเลือน
มาดาม

แสงเดือนผ่องวันเพ็ญ

แสงจันทร์เพ็ญ
เด่นงามไกลจะเหมือน
โชมงามเทียบเปรียบเดือน
โชมงามเทียมเปรียบเดือน

อย่าดูอย่าดูอย่าดูอย่าดีดำ
บา
ค่ำคืนนภาดาราพราว ประกายแสงดาวพราวตา
เดินเรียงเคียงแสงดวงจันทรา พลานชมแสงพลายนภาเห็นดวงดาราล้อมจันทร์
ที่จริงนั้นเดือนและดวงดาว ต่างเรืองแสงวาวพราวพรัน
ด้วยแรงจากแสงดวงตะวัน จึงมีแสงเดือนงามครันแสงดาวประชันน่าชม
เปรียบดวงดาว และดวงเดือน ก็เหมือนแม่นแววมโนรม
เปล่งแววไป เปลี่ยนใจชม ด้วยจินตนาอารมณ์นานาประการ แน่นอนแท้จริงคือดวงใจ
ตะวันฉายมาดารารา
ส่องแสงพริ้มพรายในตา
รื่นรมชมแสงดวงจันทรา
ชมดาวล้อมเดือนงามตาพริ้มพายนภาแสงเอ่
มาดแมนสูญดวงตะวันไป
ประดาแสงในฟ้าสา
ผู้คนสัตว์ไม้จะตายตาม
ตะวันสูญไปเป็นยามล้วนมีแต่ความมืดมน
เปรียบดวงดา ว และดวง เดื อน เปรียบ ดวงดา ว และดวง เดือน
ก็เหมือนแม่นแววมโนรม
เปล่งแววไป ตามใจ คน เปล่งแววไ ป
เปลี่ยนแปลงไปตามใจตนเวียนวนจนตาย
ตะวันนั้นเหมือนดังดวงใจ
หากสิ้นแสงไปรันคลาย
ขาดความรักเหมือนชีวาวาย
จะเป็นหรือตายทั้งใจและกายไม่หวั่นสาบสูญ
ได้ยินเสียงแว่วดังแผ่วมาแต่ไกลไกล
ชุ่มชื่นหรือไทยหวานใดจะปาน
ฟังเสียงบรรเลงขับเพลงประสาน
จากทิพย์วิมานประทานกล่อมใจ
ไก่ยาเมืองแสงทองส่อง
ฉันคอยมองจ้องฟ้าเลืองลำไร
ลมโบกโบยมา หนาวใจ
รอช้าเพียงไร ตะวันจะมา
เพลิดเพลินหรือไทย ฟังไก่ประสานเสียงกัน
ดอกมาลีวันหวนกลิ่นระคนมนทา
โอในยามนี้เพลินนักหนา
แสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำรา
หมู่มวลวิหกบินโผกมาแต่รัง
นอนเฝ้าเชยชิดช้อน
ลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง
นำเพลงขับขานสอดคล้องกังวาน

ย
เพลิดเพลินหรือไทย ฟังไก่ประสานเสียงกัน
ดอกมาลีวันหวนกลิ่นรักคนมนทา
ในยามนี้เพลินหนักหนา

แสงเพลินอุราสำราญ
หมู่มวลวิหกบินโผกมาแต่รัง
นอนเฝ้าเชยชิดช้อย
ลิ้มชมบัวบาน ยินเสียงบรรเลง
กับเพลงขับขานสอดคล้องกังวาน

นั่นคือบทเพลงพระราชนิพนธ์ที่มีชื่อและเนื้อหาตามห้วงเวลาที่โลกสรรสร้าง
มีความภัยร้อและแฝงไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งจรรโลงจิตใจครับ
ทุกท่านครับในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงมีความผูกพันกับหน่วยงานราชการ ทหาร ตำรวจ สถาบันการศึกษา
พระองค์ทรงเปรียบดังศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งประเทศ
และด้วยพระปีชาสามารถในการพระราชนิพนธ์บทเพลง
พระองค์ได้พระราชนิพนธ์บทเพลงและพระราชทานให้กับหน่วยงานราชการ
ให้กับสถาบันการศึกษาและบุคคลต่างๆ
นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
และเป็นสิริมงคลอันสูงยิ่งแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
สถาบันพระมหากษัตริย์ได้อยู่คู่กับสถาบันทหาร
สถาบันการศึกษาและกลุ่มบุคคล ประชาชนทั่วไปมาอย่างยาวนาน

ทรงใช้ดนตรีเพื่อเป็นสื่อกลางสร้างความสัมพันธ์
ระหว่างพระองค์กับสถาบันและประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า
พระองค์ได้พระราชทานบทเพลงพระราชนิพลให้แก่สถาบันต่าง
จนกลายเป็นเพลงประจำพิธีสำคัญ
และกลายเป็นบทเพลงประจำสถาบันมาเป็นเวลายาวนาน

นอกจากนี้ยังเป็นบทเพลงที่ให้กำลังใจ
มีหลักคำสอนให้กับทุกๆสถาบันใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่
โดยคติความเชื่อของสังคมไทยนะครับ
พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำของเหล่าทัพ
ในการต่อสู้ป้องกันเอกราชของประเทศมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ในเวลามีกองทัพของข้าศึกศัตรูมารุกรานบ้านเมืองของเรา
พระมหากษัตริย์ก็ทรงเป็นจอมทัพนำกองทัพของเราไปต่อสู้ป้องกันประเทศ
คำว่าราชวัลลภนั้นแปลว่าผู้คุ้นเคยและเป็นที่สนิทสนมของพระราชา
วัลลภแปลว่าสนิทสนมคุ้นเคยนะครับ
แล้วก็คำว่าพระราชาก็เข้าใจอยู่แล้วว่าหมายถึงพระเจ้าแผ่นดิน
ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นเมื่อครั้งต้นรัชกาล
ในเวลาประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด น่าจะประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็ได้ใช้ เอ่อเป็นเพลงประกอบการทำพิธีสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นครั้งแรก
ห้า หลังจากนั้นได้เว้นว่างไปหลายปีนะครับมามีการรื้อฟื้นประเพณีการสวนสนามถวายสัตย์ปฏิญาณอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยเอ็ด นะครับแล้วก็ปฏิบัติเป็นประจำมาทุกปี
เพลงธงชัยเฉลิมพลเป็นเพลงประจำกองทหาร ที่พระราชทานให้กับกองทัพทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ
ความหมายสำคัญของธงชัยเฉลิมพลนั้นก็คือ หนึ่ง ในความหมายในเชิงชาตินะครับ ก็เป็นผืนธงชาติขนาดใหญ่
ส่วนที่เสาคันธงของธงชัยเฉลิมพลนั้นมีความหมายของศาสนา คือเบื้องบนยอดของคันธงนั้นมีสิ่งที่สำคัญประดิษฐานอยู่
คือพระพุทธรูปที่เราเรียกว่าพระยอดธง นอกจากนั้นแล้วยังมีพระกรันคือพระอบเล็กๆที่ประดิษฐานเส้นพระเจ้าคือเส้นผมของพระมหากษัตริย์อยู่ด้วย
เพราะฉะนั้นธงชัยเฉลิมพลนี้จึงมีความหมายครบถ้วนบริบูรณ์ครับผม
ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ในเวลาที่เรานึกถึงชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ซึ่งเป็นสถาบันหลักของประเทศไทย
คำว่านาวิกโยธินนั้นเป็นทหารที่อยู่ในสังกัดของกองทัพเรือนะครับ
เวลานั้นเรามีความสัมพันธ์มีเรื่องราวที่มีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างหน่วย
ซึ่งเขาถือเป็นกองทัพพิเศษเลยนะครับ
การแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีครั้งนั้น
ก็นำเงินรายได้สมทบทุนมหิดลครับ
แก่นายอุทิศธินกรณอายุทยา
หนึ่งในสมาชิกนักดนตรี วงอสวันศุกร์
คือคุณพ่อผม นายอุทิศเทียนกรณอยุธยาเนี่ย
ท่านเสียคืนวันที่ หก สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
หลังจากนั้น วันศุกร์ที่ สิบ สิงหาคม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้ทรงนำโน้ตเพลงอันนี้
ลงให้วงดนตรีอสบรรเลงเป็นครั้งแรกในคืนนั้น
สมาชิกวงดนตรีอสเนี่ย ทุกคนรู้สึก ปลาบปลื้มมาก
เพราะว่าที่ท่านทรงเมตตา
สมาชิกวงดนตรีอสครับ

ที่พระราชทานให้เป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัยอันเก่าแก่ของไทย
สถาบัน คือเพลงยูงทอง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เพลงเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
และเพลงมหาจุฬาลงกรณ์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยถือเป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรก
ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานบทเพลงประจำมหาวิทยาลัย
และยังมีเพลงพรปีใหม่ ที่พระราชทานให้แก่ชมรมดนตรีสากล
สโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยใช้บันเลงเป็นวงแรกอีกด้วย
มหาจุฬาลงกรณ์เป็นเพลงพระราชนิพนธ์ลำดับที่ สิบเอ็ด ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่
รัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานให้กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อ
ลักษณะพิเศษของเพลงนี้ก็คือ

ซึ่งเราจะพบได้ในเพลงไทยเป็นส่วนใหญ่
แล้วเราก็ได้ใช้เพลงนี้นะครับเป็นเพลงประจำมหาวิทยาลัยที่ เป็นเพลงสำคัญของมหาวิทยาลัยมาเป็นระยะเวลาถึง หกสิบ กว่าปีแล้ว
ก็เป็นความภาคภูมิใจที่เพลงสำคัญของเรา

จากพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ในบันทึกของ การ พระราชนิพนธ์เพลง พรปีใหม่

มีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานพรให้กับประชาชนชาวไทย
ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ต่อ สองพันส
ในวันสิ้นปีเก่าที่จะขึ้นปีใหม่
ก็คือในบันทึกได้กล่าวว่า
ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็แสดงให้เห็นถึง
ว่า จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยหรือว่าวงดนตรีของมหาวิทยาลัยเนี่ย

ซึ่งถือได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจของเรา

น้ำใจน้องพี่สีชมพู ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา
พระคุณของแหล่งเรียนมา จุฬาลงก
ขอทูลขอเทิดพระนามไทย พระคุณแนบไว้
รันดร
พระเอื้ออาทร นำพรคุ้มครอง
นิสิตพร้อมหน้า สัญญาประกอบ ความดีทุกอย่างต่างปอง
พยองพระเกียรติเกริกไกร ขอตราพระเกี้ยวยันยืนยง

จุฬังกรม
นิสิตพร้อมหน้า สัญญาพระพร
ความดีทุกอย่างต่างปอง พยอมพระเถิดเกริกไกร
ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย
ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัยชโย
ขอตราพระเกี่ยวยังยืนยมที่สิทธิ์ประสงค์เป็นขุมชัย
ขอตราพระเกี่ยวยังยืนยมที่สิทธิ์ประสงค์เป็นขุมชัย
สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม
ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี
ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปว
ท่านสุขศรี โปรดประทานพรโดยปราณี
ให้ชาวไทยล้วนมี
โชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์
ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สม
ให้รุ่งเรืองไกลวันปีใหม่
ของชาติไทยจงสามัคคี ตลอดปี
จงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุ
เกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ
ขอบความจากฝ่าให้บรรดาดวงคันสุขสิทธิ์
ขอบความจากฝ่าให้บรรดาดวงคันสุขสิทธิ์
ขอบความจากฝ่าให้บรรดาดวงคันสุขสิทธิ์
ให้บรรดาปวงท่าน
สุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้
สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่
ของชาวไทยจงสวัสดี ตลอดปีจงมีสุขใจ
ลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปร
ปี สวัสดีวันปีใหม่เธอ ให้สิ้นทุก
สุขเกษมเปรมปรี สวัสดี วัน ปี ใหม่

ขอบความจากฝ่าให้บรรดาดวงคันสุขสิทธิ์
ขอบความจากฝ่าให้บรรดาดวงคันสุขสิทธิ์
ขอบความจากฝ่าให้บรรดาดวงคันสุขสิทธิ์
บ
ขอบความจากฝ่าให้บรรดาดวงคันสุขสิทธิ์
ขอบความจากฝ่าให้บรรดาดวงคันสุขสิทธิ์
ให้รุ่นเรื่องในวันนี้ให้ขอบถ้าใครจงสาวันดี
นาลอดมีจงมีสุขใจนาลอดไปนะแต่วันนี้
ให้สิ่งทุกข์สุขแสงเพลงดี
สาวันดี
ในวันนี้ให้เธอ
ไฮบัตนแมวมันสุกสรรบุควร
เผื่อเชื่อชอบให้สมเรื่องไทย
ให้รุ่งเรื่องในวันนี้ใหม่

ไหน
สา
สวัสดีวันนี้ใหม่เธอ
สวัสดีครับ
เป็นทางงานในวันนี้
สวัสดีทุกคนก็ดีเลยว่ะ

เฝ้าละเมอใฝ่เธอมาเชย
สุดจะเหงา เฝ้าแต่ฝัน
ทรวงกระสัน พรั่นจิตเลย
ฝันถึงวันขวัญเอ่ย

นี่คือท่อนหนึ่งจากบทเพลงพระราชนิพล

ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ที่มีเนื้อหาและมุมมองเกี่ยวกับความรัก

และผู้ถ่ายทอดดนตรีพระราชนิพนธ์นะครับ

จากบทเพลงพระราชนิพลแก้วตาขวัญใจแล้ว
ยังมีบทเพลงพระราชนิพลอื่นอีกมากมาย
ที่มีเนื้อหาและมุมมองเกี่ยวข้องกับความรัก

โปรดติดตามตอนต่อไป
และจะรอดถึง๗๘ยาว
และในราชงาน

ให้พวกเราสนุกไป
จากอีกมากมาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมายมอง หนึ่งฝันเรื่องรอง
ด้วยผ้าผ่อง ลำยองพรางพราย
ฝันพลาง ใจคว้างกลางโลกแห่งนี้
เรานี่นอเดียวดาย สุดจะหมาย ตายเคียงคู่ใคร
ที่ใจความฝัน แต่ฉัน ยังฝันไป
สู่แดนใด ไหน
ซึ่งใคร คนนั้นครอ
ฝันไป จนไร้ จ นสิ้น จุดห มา ยมอ ง Somewhere along the way that I roam.
คงจักสมใจปอ ง Must be a girl.
ที่เรียก
ภิวา
รักชื่นคืนมา รักรอเธอ

ชิดชูเชยชมรุ่มรื่
แต่ฉันดวงใจผูกพัน
ใฝ่ฝันทุกคืน
เฝ้า ปองเคียงคลองคู่ชื่น
ให้รื่นเริงใจ โลกนั้น
นั่งเมืองสวรรค์เทวันสร้างไว้
พิษดูเป็นคู่ทุกสิ่ง
ล้วนมีรักจริงยิ่งใหญ่
อันธรรมชาติใส
ใช่แล้วความรักความใคร
ยอมชีวิตให้ ยืนยง
อยู่เดียวเปลี่ยวใจ
หาไทยใฝ่ฝัน
เดชกามเทพร
ผูกใจให้หลง
ให้ลง
แม่เคยทำคุณบุญส่ง
ฟ้าคงปราณีดีอยู่
โปรดจงประทานความเอ็นดู
ให้มียอดชู
เป็นคู่ชูใจ
จวบวันที่ว่าเธอฉัน
ตะวันสดใส
ฟ้าดลบันดาลรักให้
สมดังดวงใจมุ่งมั่น
เฝ้า วอน
พระทรงเสกพร

โศกสวงดวงใจอัดปัน
ตื้นตันอุรา
จวบวันราตรีเฉิดฉัน

พบความรักดังใจมัน
เหมือนเดือนตะวันกลางลา
สมพรจากฟ้า
พระทรงประทานปวงข้า
ชีวิตในลา ยืนยง
แก้วตาขวัญใจ
เธออยู่แห่งใด
ขวัญเอ่ย
ขาดชู้คู่ชาย
รักเอ่ยเดียวดาย
เฝ้าคอยรักเศร้า
เหงาใจ แสนนาย
เปลี่ยวปานชีวาวางไว้
คลายสุขตรม
โอเวไหนมา
พาโชคชะตาแสนชั่ว
โลกนี้มืดมัว
หวาดกลัวระทม
ได้แต่หวัง นั่งแต่ฝัน
คอยคู่ขวัญตนกตรม
ร้อนอารมณ์หวังชม
อยู่เดียวเปล่าเปลี่ยวปานใด
อกใจระทม
ขาดคนนิยม
ขาดผู้ชิดชม
ระบมสวงใน
โอ้บุญไม่ช่วยนำพา
แก้วตาขวัญใจ
ได้แต่ฝันไป
ไม่สุขสมใจ
รักเอ่ย
แก้วตาขวัญใจ
เธออยู่แห่งใด
หนอเธอเฝ้าเพ้อ เฝ้าละเมอ
ไฟเธอมาใช้
สุดจะเหงา เฝ้าแต่ฝัน
สวงกระสันพลันจิตลอย
ฝันถึงวัน
ขวัญเอ่ยชิดชายชื่นชม
แบทเนส
ชีวิตของเธอ
แก้วตาขวัญใจ เธออยู่แห่งใด หนอเธอ
เฝ้าพอ เฝ้าละเมอ ไฟเธอมาใช้
สุดจะเหงา เฝ้าแต่ฝัน สวงกระสันพลันจิตลอย
ฝันถึงวัน ขวัญเอ่ยชิดใจชื่นชม
มันกล้าแกล้งที่วิ่งเปิดกลันถึงค่าอะไรน่ะ

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย

ได้พระราชนิพลทำนองเพลง
และผู้ที่พระราชนิพลคำร้อง
โดยมีแรงบันดาลพระราชหารุทัยจากการระลึกถึงสมเด็จพระโสธรเชษฐภคินี
ที่ทรงโปรดเสวยพระกยาหารเมนูไข่ ทั้งสองบทเพลงพระราชนิพนธ์นี้
มีความประทับใจและยังอยู่ในความทรงจำเรื่อยมาตราบจนทุกวันนี้ครับ
ปีนั้น พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรง พระมีพระมหากรุณาธิคุณ
เชิญฝ่ายต่างๆเข้าไปร่วมในงานเลี้ยง
ในการส่งท้ายปีเก่า สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ต้อนรับปีใหม่ สองพัน
ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็คือคณะองคมนตรี มีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ก็เลยให้บรรดาผู้ที่อยู่ในห้องงานเลี้ยงนั้น
โต๊ะครับได้มีโอกาสได้ร้อง
แล้วก็มีการร้องวนเวียนไปมาเวียนไปแต่ละโต๊ะแต่ละโต๊ะ
หลายคนก็คงจำเนื้อร้องได้ในคืนนั้นเลย
อันนั้นก็ถือเป็นเกียรติอย่างสูงยิ่งที่เราได้มีโอกาส
แล้วก็ได้เห็นถึงความ ปราดเปรื่องของในหลวงในเรื่องของดนตรี
ผมก็มีโอกาสร่วมด้วยในโต๊ะที่ผมนั่งอยู่ครับ
รักทะเล อันกว้างใหญ่ ไพศาล รักท้องฟ้า โอ ลานสีสดใส
รักท้องทุ่ง ท้องนาดังดวงใจ รักป่าเขา รำเนาไผ่แสนสุนทร
รักพฤกษา รุกขชาติที่ดาดป่า
รักปักเส ร้องกู บนสิงคอน รักอุทัยสว่างกลางอัมพร
รักทั้งรัตติกรในนพดล
รักดาราส่องแสงสุขสว่
รักน้ำค้างหยาดมณีมีพอกผล
รักทั้งหมด ทั้งสิ้น ที่ได้ยน
รักนวลนางรักจนหมดสิ้นใจ
รักเป็นสิ้นที่สุดท้ายรักเป็นสิ้นที่สุดท้าย
รักเป็นสิ้นที่สุดท้ายรักเป็นสิ้นที่สุดท้าย
รักพฤกษา รุกขชาติที่ดาดป่า รักปัก
เสือร้องกู บนสิ่งของ
รักอุทัยสว่างกลางอัมพร
รักทั้งรัตติกรในนพดล

แสงสุขสว่
รักน้ำค้าง
อย่างมณี มีโภคผล
รักทั้งหมด ทั้งสิ้น ที่ได้ยน
รักนวลนางรักจนหมดสิ้นใจ
รักจนหมดสิ้นใจ
เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
ไข่เข้มไข่ลวกทั้งไข่หวานกับไข่ต้มสุขนาน
เยี่ยมมาก
เมนูไข่เมนูไข่

แท้ยาเย็น
เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
ไข่เค็ม ไข่ลวก ทั้งไข่หวานกับไข่ต้มสุกนาน

เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
ไข่ตุ๋นรสเยี่ยมปานรสทิพย์
ไข่ไก่โอเอี่ยมอ่อง
ไข่ตุ๋นรสเยี่ยมปานรสทิบ
Thế giới.

ไข่ไก่โอเยี่ยมอ้างอร่อยแท้อยากกิน
ไข่ไก่โอเยี่ยมอ้างอร่อยแท้อยากกิน
ไข่ไก่โอเยี่ยมอ้างอร่อยแท้อยากกิน
ไข่ไก่โอเยี่ยมอ้างอร่อยแท้อยากกิน
ไข่ไก่โอเยี่ยมอ้างอร่อยแท้อยากกิน
ไข่ไก่โอเยี่ยมอ้างอร่อยแท้อยากกิน
ไข่ไก่โอเยี่ยมอ้างอร่อยแท้อยากกิน
เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
ไข่เค็มไข่ลวกทั้งไข่
หวานกับไข่ต้มสุกนาน เยี่ยวมา
เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
ไข่ตุ๋น รส
ยมปานรถทิพย์
ไข่ไก่โออี
ยมอา อร่อยแท้ ยา กิน
เมนูไข่ เมนูไข่ อร่อยแท้อยากกิน

เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
เมนูไข่
เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน
เมนูไข่เมนูไข่อร่อยแท้อยากกิน อร่อยแท้ อยากกิน
พระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านเนี่ยในด้านนักดนตรีนั้นนะท่านก็ทรงเครื่องดนตรีได้หลายชนิด
ไม่ว่าจะเป็นโซปราโนอัลโตเทนเนอร์บาริโทนคลาริเนต

ท่านทรงเปียโนได้ท่านทรงกีตาร์ได้
นักดนตรีเอกๆของโลกเนี่ยก็ยังยอมรับว่าท่านเป็นนักดนตรีที่มีความสามารถ
ส่วนทางเรื่องการแต่งเพลงนั้น ท่านลึกซึ้งกับดนตรีทุกสไตล์นะครับทุกแบบ
เวลาที่เราไปเล่นกับพระองค์ท่านเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่พวกเราทุกคนที่ที่เคยไปร่วมเล่นถวายงานเนี่ย
การเผยแพร่เพลงพระราชนิพนธ์นั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
เราคือเพลงเราไม่อยากจะเก็บไว้เฉยพระองค์ท่านเคยรับสั่งว่า
ไม่อยากให้เพลงของท่านอยู่เฉยๆอยากให้คนเอาไปเล่น
แต่ว่าการเอาไปเล่นนั้นก็ต้องเล่นได้อย่างถูกต้องด้วยตามที่พระองค์ได้พระราชทานมา
ทางคณะกรรมการกำหนดว่าขอให้ถูกต้องสามอย่างเป็นพอ
ก็คือ หนึ่ง ทำนอง สอง ก็คือคำร้อง สาม คือคอร์ด
ส่วนสไตล์จะเป็นเล่นเพลงช้าจะไปเล่นเร็วจังหวะเปลี่ยนจังหวะไม่เป็นไร
แต่ขอให้สามอย่างนั้นถูกต้องก็จะใช้ได้
เพลงส่วนใหญ่ของพระองค์ท่านก็จะมี มีกลิ่นอายของเพลงแจ๊สของเพลงบลูส์อยู่
คือพระองค์ท่านเนี่ยไม่ได้แต่งแบบในสเกลของโน้ต เจ็ดตัวแปดตัว
มีแฟลตมีชาร์ปอะไรเยอะแยะมากมาย
ผมคิดว่านั่นคือจุด เป็นจุดเด่น
หรือว่าจุด จุดสำคัญของเพลงพระราชนิพนธ์ครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
สวัสดีครับ
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

โอ้โห
โอ้โห

โอ้โห

โปรดติดตามตอนต่อไป

อย่างลงตัวระหว่างเสน่ห์ของวัฒนธรรมในซีกโลกตะวันตก

ถือว่าเป็นงานดนตรีเพื่อศิลปะการละคร
พระองค์นั้นได้พระราชทานไว้เป็นมรดกศิลปะของชาติ

แต่ผู้รารำพัน เพื่อพร่ำเพลงรักฝากชีวัน ฉันยังฝังใจเพียงรง
รักที่เธอให้โลกสดใสดวงใจหายตรง
เลี้ยวดูทางใดชวนหวนชม ด้วยรักสุขสมจน นิรันดร์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
สวัสดี
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามตอนต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
ต้องลม เหล่าไม้
เอ็นลิ้ว ลู่ใบ ลุยพลิ้ว
ปลิวว่อน จิตใจอ่อนท้ออา
ทอง ด้วยลมพัด

วนเวียนไป อย่าเป็น อย่า

เปลี่ยนแปลงเส

โอ้ลม
นอลมพัดเลยไป
โลกเคยรู้ฉันไหน

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
นั่นคือบทเพลงพระราชนิ

ผืนทราย โดยศิลปินนักวาดทรายที่มีชื่อเสียง

เรื่องผ่านลีลาการวาดผืนทรายประก
อบบทเพลงพระราชนิพนธ์ Love in Spring สายล
มและสายฝน ทุกท่านครับ

แล้ว ยังมีบทเพลงพระราชนิพนธ์ในแนว

ชนิพนธ์ไว้หลายบทเพลงด้วยกันครับ
สำหรับการแสดงในชุดนี้ได้รับเกียรติ

สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ในชุดพระมหาชนกและคุณทองแดงครับ เรื่อง
ชนกฉบับการ์ตูนเนี่ยนะ ต้อง
เท้าความไปนิดหนึ่งว่า เอ่อเริ่มแรกที
เป็นฉบับตัวพิมพ์ข้อเขียนนะแล้วก็มี
ภาพประกอบของศิลปินใหญ่ แปดท่าน
เล่มใหญ่ปกแข็งเลย ก็ปรากฏว่า
คนส่วนมากที่ซื้อไปนะ เก็บขึ้นหิ้งบูชา เก็บ
เข้าตู้หนังสือ คือแม้

แล้วหาคนอ่านน้อย
คนซื้อเยอะ ท่านก็

ว่าน่าจะ ทำราคา

วันนี้ หลังจากที่
ผมสเก็ตตัวอย่าง
สักสามตอนอะไร

ของตัวละครหลักๆ เจ็ดแปด
ตัวนี่ ทูลถวายให้พระองค์

แต่งแก้ไขอะไรไหม

ปัก หลังจาก ทำเสร็จแล้ว

พระองค์ก็พระราชทานเครื่องราชให้มา
เรียกว่า รัตนภรณ์ชั้นสี่
เป็นความภูมิใจที่สุดในชีวิตนะ
คือยิ่งกว่ายิ่งกว่ารางวัลอะไรที่ได้รับมาแล้วนะ
ทานวัลรักษณะสุดท้าย
บัตรฐานต้น
ไลนกดลบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ

สุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์
อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชี
วิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ เมื่อมืดมนเพียงใด

กลัวว่าเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคง

บหลู่ ยิ้มแล้วไม่ใจสู้หมู่มว
แผ่ไฟ ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภาสร้างแต่
ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ
เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจ
ชื่นบาน คนเป็นคนจะจนหรือมี รายได้ดีคงมีหวังอยู่
พวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มแล้วไม่ใจสู้
เพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิต
พา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จากสุขความสุข
ฉันสำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู่ไปแล้วใจชื่นบาน

เดิมล้วนคนใจเด็ด แกร่งดังเหล็กเพชร ชูชาติเชิญ ต่างรักษาไว้ แดนกำเนิด เกิดเป็นไทยแล้ว จำใส่ใจ
ปกป้องรักษา ทำหน้าที่
วงเมืองไทยนี้ ให้ยิ่งใหญ่
เมืองไทยแล้วใครอยู่
ได้ ชาติไทยคงไร้ ควา
มเสรี เผ่าไทยเราพร้อมอาสา
มัคร เด็ดเดี่ยวยิ่งนัก ยอ
พลี เสี่ยงภัยทั้งพ้อง ปองความดี ปกป้อง
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ
บ้านป่องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา
หน้าที่เรา
รักษาสืบไป
ลูกหลานเลนโลนภายหน้า
จะได้มีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย
มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่
จะสู้กันไม่หยุดหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย
ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา
อยากทำลายเชิญมาเราสู้
เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู
เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
รพบุรุษของไทยแต่โบราณ
บ้านป่องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา
หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเลนโลนภายหน้า
จะได้มีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย
ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่
จะสู้กันไม่หมดหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย
ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา
อยากทำลายเชิญมาเราสู้
เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู
เราสู้ไม่ถอยสักก้าวเดียว
ทุกคนเป็นคนที่ต้องการ
และที่เราอยากกลับไป
คุณได้รักษาชุดที่มีความทรัพย์

เช้าสุขทวี
ซับจากพื้นดิน
สิ้นจากนาที
มีสิทธิเสรีสันติครองเมือง
เรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์
ไรนาสดใส ใต้ฟ้า เรือง
โบราณสถานส่งน้ำประเทือง

ล รักชาติของเรา
ไว้เถิดพ้องไทย
พื้นแผ่นแหลมทอง
รวมพี่รวมน้องด้วยกัน
รักเกียรติรักวง

สัมพันธ์
ทูลเถิดเมืองไทยนั้น
ให้ยืนยง

สงสัยสังคม
สงสัยสามารถ

เรามีป่าไม้อยู่สมบูรณ์
ไรนาสดใส ใต้ฟ้า

โบราณสถานส่งน้ำประเทือง

ไหม รักชาติของเรา
เถิดพ้องไทย
พื้นแผ่นแหลมทอง
รวมพี่รวมน้องด้วยกัน
รักเกียรติรักวง
เสริมสุขสัมพันธ์
ทูลเทิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง
ให้ลืม
ยุ่ง

ต้องการ

ซึ่งแสดงถึงพลังแห่งศรัทธา

กลายเป็นรูปภาพแห่งความภักดี
เปรียบเสมือนกับตัวแทนของประสบกรณิกรทุกคนครับ
ที่จะเดินตามรอยเบื้องพยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ด้วยการน้อมนำหลักคำสอนของพระองค์มาใช้ในการดำเนินชีวิต
พัฒนาตัวเอง พัฒนาประเทศ

ซึ่งเปรียบเสมือนกับบ้านของพวกเราทุกคน

บทเพลงพระราชนิพลลำดับถัดไป
เป็นบทเพลงพระราชนิพลลำดับที่ สี่สิบสาม

ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ

ไม่ให้ท้อถอยต่อการปฏิบัติหน้าที่เพื่อชาติและบ้านเมืองครับ
ทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
ท่านผู้หญิงมณีรัตน์บุญนาคเขียนคำกลอนถวาย
และกราบบังคมทูลขอพระราชทานทำนองเพลง
จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
รุกรบโห
มกายใจ
ฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด
จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง
เจียงตายหมายให้ เกียรติดำรง
จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา

ถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร
ไม่เร่รวนภาวะผวังคิดกังขา
ไม่เคียงคา
นน้อยใจ ในโชคชะตา
ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป
นี่คือ
ปณิธาน
ที่หานมุ่ง
ไม้พดุง

ใส

ทนทน

ใด

รักชาติอง

กมนุษย์ย่อม จะดี

เพราะมีผู้ไม่
ยอมแพ้ มาทุก
น
คงยืน

กไป ไฟ

ยอมอาสันก็พระปองเทศพองไทย
ยอมอาสัน
ก็เพราะปองเธอ
ดพ้องไทย
ขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึกทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟันผองภัย ด้วยใจทนง
ความภัยร้อและความหมายอันลึกซึ้งจากท่อนหนึ่งของบทเพลงพระราชนิพนธ์
ความฝันอันสูงสุด ซึ่งเปรียบเสมือนกำลังใจให้เราทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขนะครับ
เชื่อว่าในชีวิตหนึ่งของหลายท่าน คงต้องเจอกับช่วงเวลาที่ประสบพบเจอกับปัญหามากมายนานับประการ
การมีกำลังใจที่ดีและใช้สติในการแก้ไขปัญหา ย่อมจะนำพาเราไปสู่เป้าหมายสูงสุดที่ตั้งเอาไว้ได้ในที่สุด
เปรียบเสมือนกับความฝันอันสูงสุด ซึ่งเป็นชื่อบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
ที่พระราชทานให้กับประสบกนิกรทุกคนครับ

ที่ไทยรัฐทีวี ทีวีมหาชน

ร่วมสร้างสรรค์ บรรเลง และถ่ายทอด
เพื่อเทิดทูนพระอัจฉริยภาพด้านการดนตรีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ให้สถิตอยู่ในใจเราทุกคน

แววเสียงราดรำไห้ ในยามค่ำ
สายฝนพรำแผ่นดินของเราพอง
เมื่ออาทิตย์อับแสงลา น้ำตานอง
สายลมต้องแสงเทียนดับลับชั่วกาล
สุขสัญลักษณ์บังคมลาพระมหามงคล
โอ้คำแล้ว ในกมลสิ้นคำ หวาน
คืนไร้เดือนลมหนาวนั้น
ยาวนาน
กว่าจะผ่านห่วงเวลา ชะตาชีวิต
เมื่อสมส่อง เตือนใจให้ยังอยู่
หักอาลัย ยิ้มสู้ประกอบกิจ
เพื่อความฝันอันสูงสุดจะ อุทิศ
หวังตามรอยบาทบ่พิษด้วยใจภักดี
ผ่านยามเย็นเห็นแสงเดือน
ที่เคลื่อนคล้อย
เราสู้คอย อดทน ให้ชนประจักษ์
ทำความดีด้วยดวงใจ กับความรัก
เพื่อทรงพา ไกลกังวลที่บนฟ้า
เจ้าแก้วตา ขวัญใจอย่าให้ห่วง
จงช่วยชวนกันฝันถึงวันหน้า
ใกล้รุ่งแล้วประเทศไทยในน้ำตา
พระราชาสถิตใน ดวงใจนิรันดร์
รักนี้เธออยู่ไหน
ดวงใจนิรันดร์